อีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมค่ะเป็นเหตุสะเทือนใจที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ลูกชายคนหนึ่งถูกพ่อปลุกไปทานข้าววิธีปฏิบัติต่อพ่อคือฆ่าพ่อเลยค่ะ
แทงพ่อเสียชีวิตเพราะว่าไม่พอใจที่พ่อปลุกขณะที่ตัวเองกำลังหลับอยู่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในบ้านหลังหนึ่งนะคะที่ตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ตำรวจสพน้ำพองเข้าตรวจสอบก็พบผู้เสียชีวิตคือนายอาคมคำพานางอายุห้าสิบเอ็ดปี
ถูกทำร้ายด้วยของมีคมที่บริเวณศีรษะและใบหน้า นอนเสียชีวิตอยู่กลางห้องโถงนะคะ
ข้างศพนั้นพบมีดอิโต้ยาวประมาณหนึ่งฟุตด้วย และผู้ก่อเหตุนั้นไม่ใช่คนคนอื่นไกลใครที่ไหน
คือนายอนุพงศ์คำพานางหรือท็อปอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นลูกชายคนโตของผู้ตายเองค่ะ
แล้วก่อนและหลังก่อเหตุนะก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนแถมไปนั่งเล่นเกมอยู่บนที่นอนใกล้กับศพพ่อตัวเองด้วยคุณผู้ชม

ไม่มีความรู้สึกใดเกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวมาสอบสวนนะคะ
โดยขณะที่ในท็อปถูกควบคุมตัวก็อย่างที่บอกไป
เกรงกลัวความผิดเลยใบหน้าเรียบเฉยสยะยิ้มบ้างเป็นบางครั้งด้วยซ้ำไปนะคะ
ตอนสอบปากคำก็ให้การได้ตลอดพูดคุยรู้เรื่องแล้วก็รับสารภาพด้วยว่า
ที่ฆ่าพ่อเนี่ยเพราะถูกพ่อบ่นด่าทุกวัน เก็บสะสมเก็บกดมานาน
ก็เลยลงมือกระทำแบบนี้ และจากการสอบถามน้องชายของผู้ต้องหาที่อยู่ในเหตุการณ์
น้องชายเล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่นอนหลับอยู่บนที่นอนในห้องโถงเนี่ยค่ะ
คุณพ่อก็มาปลุกลูกไปทานข้าวตัวน้องชายเองก็เลยลุกไปล้างหน้า
แต่พอกลับมาจากห้องน้ำได้ยินเสียงพ่อเนี่ยบนพี่ชาย
พร้อมกับนำเอาแก้วใส่น้ำเนี่ยไปพรมที่หน้าของพี่ชายคือจะปลุกอะค่ะ
แต่พี่ชายโมโหแล้วก็มีอาการฉุนเฉียวทะเลาะกับพ่อค่ะ
ก่อนที่จะเดินไปหลังบ้านพี่ชายเนี่ยเดินไปหลังบ้าน
แล้วก็เอามีดมาฟันศีรษะพ่อจนล้มลงกับพื้นแล้วก็ฟันซ้ำหลายครั้ง
ด้วยความตกใจกลัวของน้องชายค่ะตัวเขาก็เลยวิ่งออกไปจากบ้าน

แต่พอกลับมาปรากฏว่าพ่อก็เสียชีวิตแล้วอะค่ะ
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายแล้วเป็นแม่ของนายท็อปนี่แหละ

ตัวเธอก็ทำอาหารเอาไว้ให้สามีกับลูกได้ทาน

ลูกชายฆ่าพ่อตายในบ้านนะ
เธอก็ตกอกตกใจค่ะรีบกลับมาบ้าน
มาเจอศพสามีนอนอยู่กลางห้องโถง
ก็เลยถามลูกชายว่าฆ่าพ่อทำไม

ไปฟังเสียงของภรรยาของผู้ต้องหาค่ะ

ทำทำร้ายพ่อทำไม

แต่แม่ขอถามว่าทำร้ายพ่อทำไม อืม เขาก็

เรียกมากินข้าวก็ก็ผูกพ่อเนาะ
อย่างนี้แล้วทีนี้เด็กก็ยังไม่ตื่น

ถ้าไม่ตื่นเราอาจจะเอาน้ำมาลาดนะ
แต่แกก็ไม่ได้ทำจริงหรอก

เขาก็จะโมโหค่ะอืม
อารมณ์เด็กเนอะก็จะโมโห
โอ้โหนี่พ่ออุตส่าห์ปลุกไปทานข้าว

ท็อปเนี่ยนะคะเป็นคนที่ติดเพื่อน

อันนี้คือคุณแม่เล่าให้ฟังถึงประวัติของเขาเลย
บอกว่าช่วงเรียนหนังสือสมัยปฐมถึงมัธยม
ลูกชายมักจะถูกเพื่อนกลั่นแกล้ง

จากนั้นพออายุสักสิบหกสิบเจ็ดปีค่ะกำลังเป็นวัยรุ่นนะ
ท็อปก็ติดเพื่อนแล้วก็ไปเสพยาเสพติด
รวมถึงมีโอกาสไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดด้วย
จากนั้นก็ประสบอุบัติเหตุเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ

พอแข็งแรงแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน

เก็บตัวไม่ยอมออกจากบ้านเอาแต่เล่นเกมแล้วก็สูบบุหรี่จัดมาก
ก็เลยเชื่อว่าสาเหตุที่ลูกชายลงมือฆ่าพ่อตัวเองเนี่ย
ก็คงมาจากความเครียดความกดดันที่สะสมมานาน
แล้วก็บันดาลโทษะฆ่าพ่อตัวเองเสียชีวิตขาบ้านแบบนี้ค่ะ

แม่จิตใจนะไม่รู้คิดอะไรอยู่